ยศร้อยโทเสียชีวิตขณะที่เขากำลังขี่รถจักรยานยนต์
จะกลับบ้านพักที่อยู่ภายในค่ายทหารค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าผู้ก่อเหตุที่เป็นคนร้ายเนี่ย
น่าจะรู้จักเส้นทางเข้าออกภายในค่ายเป็นอย่างดี
ติดตามจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมภักดีค่ะ
เขารักลูกมากเขาวาดอนาคตไว้ให้ลูกหมด
เขาวางอนาคตไว้
แล้วลูกกำลังจะจบอนุบาลสาม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราตื่นเต้นมาก
พอน้องได้ใส่ชุดคุย
เราก็คิดว่าเราจะเอาอะไรไปเซอร์ไพรส์ลูก
แล้วก็รักลูกน้องรักพวกพ้องครับ

อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะกินข้าวด้วยกัน

ก็จะมีความสัมพันธ์กลมเกลียวแม้แต่แม่บ้านนะครับก็มีความ อ่า
สมัครสมานสามัคคีกันเพราะว่าได้รู้จักกันได้คุยกันตลอดครับ เสียงร่ำไห้ของ
ภรรยาร้อยโทรุ่งเฉลิมพันธ์สวัสดิ์อายุสามสิบสี่ปีหรือหมวดบอลนายทหาร
หัวหน้าหมวดดุริยางทหารมณฑนทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์
ค่ายพระยอดเมืองขวางนครพนมขอความเป็นธรรมหลังสามีถูกยิงเสียชีวิต
ก่อนถึงบ้านเพียงสามร้อยเมตรโดยคนร้ายใช้ปืนไม่ทราบขนาดยิงหมวดบอล
กระสุนฝังล่างซี่ขวาทั้งสามนัดปลิดชีวิตในค่ายทหารที่เขาและครอบครัว
อาศัยอยู่มากกว่าสามปีนางสาวกนิษฐาพันธ์สวัสดิ์บอกว่า
ตัดประเด็นชู้สาวและยาเสพติดออกไปได้เลยเพราะที่คิดออกตอนนี้
คู่ขัดแย้งของสามีที่คนทั้งค่ายต่างก็รู้มีอยู่เพียงคนเดียว
จึงอยากเรียกร้องให้หาคนผิดมาลงโทษเพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นในค่ายทหาร
มีเพียงคนในค่ายที่รู้ทางหนีทีไล่และจุดอับแสง
เขารักลูกรักเมีย ถึงบางทีแบบ เราอาจจะทะเลาะกันบ้าง
ก็มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่เคยคิดที่จะแบบเลิกกันเลย
เราไม่เคยมีความคิดที่จะเลิกกัน
มีรายงานว่าผู้เห็นเหตุการณ์ให้การว่า
คนร้ายใช้รถจักรยานยนต์สีขาวไม่ทราบยี่ห้อและป้ายทะเบียน
ขับเข้ามาประกบยิงในระยะประชิด

หลังก่อเหตุคนร้ายได้ขับรถจักรยานยนต์
หลบหนีไปทางหลังค่ายที่เกิดเหตุไม่พบปลอกกระสุน
พลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตัน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมยืนยัน
สั่งการระดมชุดสืบสวนฝีมือดีปูพรมหาคนร้าย
แม้กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ไม่ได้
แต่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์หลายคน
เบื้องต้นยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ชู้สาวยาเสพติดและความขัดแย้งส่วนตัว
ขอครอบครัวมั่นใจตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีได้แน่นอน
ตอนนี้ทหารหมวดดุริยางค่ายพยอดเมืองขวางนครพนม
ก็เข้ามาที่พิสูจน์หลักฐานของจังหวัดนครพนม
รวมไปถึงเรื่องของการลงลายพิมพ์

กำลังพล ยี่สิบสาม นายถูกเชิญมาสอบปากคำ
ตรวจเขม่าวดินปืนลายพิมพ์นิ้วมือ
คัดแยกตีกรอบผู้ต้องสงสัยให้แคบที่สุด

สามารถระบุรูปภัณฑ์สันธารได้
เพียงแต่ไม่เห็นใบหน้าเพราะสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
ส่วนคนร้ายคาดว่าเป็นคนในค่ายด้วยกัน
เพราะคนภายนอกเข้าออกได้ยาก
ล่าสุดกองทัพภาคที่สองมีคำสั่ง

ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สองหนึ่ง
มาช่วยราชการที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สอง
เป็นการชั่วคราวจนกว่าคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงจะแล้วเสร็จ
อำนาจอัญญธนาถ่ายภาพ วิมลวรรณธรรมภักดี